ลอตเตอรี่ที่ซื้ออยู่ที่นี่นะคะบอกเลยว่ามาแปลกเพราะว่าพายมาแบบนี้เลยจ้า โอ้
บรรยากาศแบบชิวริมน้ำเจอแม่ค้าคนสวยนี่
พายเรืออยู่ที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกจ้าคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วที่จังหวัดราชบุรี
สาเหตุที่พามาที่นี่ก็เพราะว่านี่เราจะพามาซื้อลอตเตอรี่กับแม่ค้าคนสวยจ้า
เขาเขาพายเรือมานี่เขาต้องร้องขายของยังไง

รี่จะรี่รี่รี่รี่จ้า

แห่งนี้ก็ขายมานานนะคะแต่พอช่วงโควิดเนี่ยตลาดปิดตัวลง
ตัวเองก็เลยหาวิธีการทำมาหากินอย่างอื่นก็เลยมาขายลอตเตอรี่
แต่จะเดินขายบนบกพอเดินขายบนบกก็แหมคู่ แข่งเยอะ เหลือเกิน ใช่มันธรรมดาด้วยอะค่ะแล้ว คนขายก็เยอะแยะเธอก็เลย ปิ้งไอเดียขึ้นมาว่า มัน ธรรมดามันธรรมดา ค่ะ เนอะ
เรือขายลอตเตอรี่ดีกว่าสร้างความต่างด้วยแล้วเธอก็ไม่ได้ขายลอตเตอรี่อย่างเดียวก็มีของกงของกินด้วยเผื่อ ลูกค้าหงลูกค้าหิวก็จะได้ ก็ อันนี้
เธอนั้นนะคะเป็นคนแรกและคนเดียวเลยที่ พายเรือขายลอตเตอรี่อยู่ที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวก ดีจัง อ๋อดำเนินสะดวกนะ

โอ้เธอสวยเหลือเกินดำเนินของพี่

จากตลาดน้ำแห่งนี้แล้วคุณได้ลอตเตอรี่หรือยัง

ถ้าหากว่าใครไปแถบนั้นนะคะถ้าเจอเธอน้องปูเป้ก็โบกมือกวักได้เลย
ลี่จ้าลี่ น้องลี่น้องลี่กลายเป็นชื่อเล่นไปแล้วเลย
โอ้ปูเป้
เดี๋ยวอะไร จะซื้อลอตเตอรี่ จะโอ้ปูเป้พี่ซื้อลอตเตอรี่หน่อยเลย โอ้ลอตเตอรี่
เออน้องปูเป้ขายลอตเตอรี่ที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวก
ธอสวยเหลือเกินปูเป้ดำเนินของพี่